คุณผู้ชมคะยังต้องตามกันต่อแล้วก็ยังต้องให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องค่ะ

ก็มีดาราหลายคนนะคะที่ไปตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้า
ซึ่งผลเนี่ยออกมาเป็นลบนะคะก็คือไม่พบเชื้อค่ะ
ทั้งคู่สามีภรรยาใบเตยแล้วก็ดีเจแมนกระแตสุพักษรพลอยเชอร์มาน
แล้วก็ชินชินวุฒินะคะ
จริงแล้วก็มีแต้วนัทพรก็ไปตรวจด้วยเหมือนกัน

ใช่เขามีโอกาสได้เจอคุณแมททิวในงานงานหนึ่งนะคะ
ก็เลยไปตรวจคัดกรองปรากฏว่าผลออกมาแล้ว
แล้วก็ได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมแล้วว่าไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
โดยหลังจากผลตรวจออกแล้วทุกคนก็บอกนะคะว่าจะเข้าสู่ขั้นตอนการกักตัว สิบสี่ วัน
เพื่อเฝ้าดูอาการของตัวเองอย่างใกล้ชิดอันนี้ถือว่าสำคัญเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
บอกว่าใจแม่จะขาดแล้วนะหลังจากต้องวีดีโอคอลให้กำลังใจลูกชายน้องดีแลนด์
ที่ก็ต้องตรวจคัดกรองเชื้อด้วยเช่นกันแล้วมันจะมีบางคลิปที่เห็นน้องดีแลนด์เนี่ยเหมือนร้องไห้ด้วย
คือมันต้องอ้าปากนะที่เขาใช้วิธีทางการแพทย์คุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็คือแบบต้องแยงเข้าไปในปากในโพรงจมูกนะคะ
จะคัดเอาสารคัดหลังนั่นแหละหลายคนที่เคยไปตรวจเนี่ยเขายังบอกเลยว่าเจ็บ

ส่วนคนนี้เรายิ่งต้องส่งกำลังใจกันให้เยอะเลยค่ะคุณแมททิวดีน
ล่าสุดได้โพสต์ภาพตัวเองค่ะขณะที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี
ชุดคนไข้ที่คอเนี่ยมีสร้อยพระพร้อมกับมีข้อความว่า
ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้รู้สึกทราบซึ้งจริง
จริงเราทุกคนต้องผ่านพ้นช่วงนี้ไปด้วยกันไม่แยกกันไม่โทษกันไม่ตีกัน
ทุกที่ทุกประเทศกำลังลำบาก
คอมเมนต์ก็มีทั้งเพื่อนพี่น้องในวงการแล้วก็ประชาชนเข้ามาส่งกำลังใจให้คุณแมททิวนะคะ
ฉันก็เข้าไปส่งด้วยเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าคุณแมททิวเนี่ยแบบหลายคนบอกว่าใจมาก
ที่เป็นแล้วกล้าที่จะออกมาบอกนะคะเพื่อที่จะไม่เป็นภาระต่อสังคมเพื่อให้ทุกคนเนี่ยป้องกันระวังตัวเอง
ใครที่รู้ตัวว่าได้ใกล้ชิดหรือได้สัมผัสก็รีบไปตรวจซะ
ค่ะนะคะแล้วก็อัปเดตล่าสุดเลยนะคะหลายคนที่เป็นห่วงผู้จัดการของคุณลีเดียคุณโน๊ตนะคะ
ก็ดิฉันก็โทรตลอดเลยนะคะก็โทรมาเมื่อเช้านะคะผลเพิ่งออกค่ะ
ก็ไม่พบการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ดังนั้นก็ใครหลายคนที่ใกล้ชิดผู้จัดการของคุณลีเดีย คุณพลอยเชอร์มาน ตรง นี้สบายใจได้นะคะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครยังไม่สบายใจก็ลองกักตัวเองก็ได้นะถ้าไม่มีภารกิจต้องไปไหน
มีอีกหนึ่งคนนั่นก็คือผู้จัดการส่วนตัวของพี่แมททิวก็คือคุณแซมผลการตรวจออกมาเป็นที่เรียบร้อย
คุณแซมก็ได้โพสต์ผ่านทางโซเชียลนะคะว่าผลการตรวจเชื้อโควิดของเขาเนี่ยเป็นลบก็คือไม่ติดเชื้อ
เพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้นะคะและที่สำคัญอย่างที่คุณแมททิวได้บอกไป
อย่าโทษกันอย่าว่ากันอย่าบูลลี่กันในเวลานี้เราต้องรักและสามัคคีกันมากที่สุด
ถูกต้องนะคะพูดถึงเรื่องโควิดนะคะมีอีกหนึ่งคนได้รับผลกระทบนะคะ
เป็นแอร์ฮอสเตจคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่สายการบินหนึ่งนะคะ

แต่ปรากฏว่านะคะสถานการณ์โควิดนี่มันหนักหนาสาหัสมากนะคะ

เที่ยวบินก็โดนลดลงแล้ว ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ค่ะแฟนสาวเขาต้องโดนกักตัวด้วย
คือไม่ได้เจอกันมาเดือนกว่าแล้วนะคะ
เขาจะเป็นห่วงแฟนสาวขนาดไหนนะคะ

เรื่องหัวใจล่ะคะ

เขาเป็นแอร์แล้วเขาอยู่ในพื้นที่
ที่เสี่ยงไม่ได้เจอมาเดือนหนึ่งแล้วครับ

ทุกวันนี้ก็ส่งแต่อาหารเข้าไป

ก็ส่งไปอยู่คอนโดเพราะเขาก็อยู่กับพ่อกับแม่เขาไม่ได้ ต้องอาศัยการวิดีโอคอลกันไปนะคะ ก็ช่วง่ นี้นะคะ หลายคนได้รับผลกระทบกันหมดเลยอืม ค่ะอืม ใช ใช่ทุกอาชีพอย่างแอร์โฮสเตสก็ได้รับผลกระทบ นักบินเองก็โดนกักตัวเหมือนกันค่ะ แฟนของคุณเนยอดีตสมาชิกวงเนโกะจัมป์นะคะคุณผู้ชมก็ โดนกักตัวด้วยเหมือนกัน ค่ะ อืม ค่ะ